มีแท็กซี่มิเตอร์ถูกกฎหมายไปจอดรับลูกค้าแถวนั้น แล้วถูกมิเตอร์อ่าไม่ใช่มิเตอร์
แท็กซี่ป้ายดำทำร้ายทำร้ายแบบที่ว่าเลือดอาบนะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เลือดเต็มรถเลยมันทำร้ายเราอยู่ในรถ
ถ่ายไว้ให้หมดแล้วป่ะ
พี่ยังไม่ถ่ายในรถพี่ยังไม่ถ่ายเลือดในรถ
ผมถ่ายบัตรไว้ให้พี่ชายแล้วไง
นี่ถ่ายมันพี่ถ่ายถ่ายรูปไปหน่อยไม่ใช่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไปหน่อย เรียกเดี๋ยวผมเลื่อนให้ นี่ขอทอรถผม ชัดนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกคันนึงดิ ไปไปทำแผลคอเราตัวเองก่อนนะลูก ไปออกใบร้อยเวรเข้าใจป่ะพี่
มันแผลเลือดมันไหลไม่ใช่อะไรหรอกพี่ชาย ต้องขออนุญาต
กัดสีหน่อยนะฮะ คนนี้ มันคือคำว่าเลือด เลือดอาบนี่ไม่เกินไปเลยจริงๆค่ะ
เลือดเต็มตัวเลยนะครับในรถด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถแท็กซี่เขาถ่ายคลิปสภาพในรถที่เต็มไปด้วยเลือดนะครับ แล้วก็ตัวเองด้วยนะฮะถูกทำร้าย
ผู้ใช้เฟซบุ๊กได้โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่า
ประมาณตีหนึ่งของช่วงวันที่สามวันที่สี่มกราคมเนี่ย
รถแท็กซี่ใครที่หมดอายุไปแล้ว
เอามาทำเป็นรถแท็กซี่ป้ายดำแล้วมาวิ่งรับผู้โดยสาร
เมเจอร์รังสิตเมื่อคืนนี้
แล้วมาทำร้ายร่างกายแท็กซี่มิเตอร์ทั่วไป

แบบนี้ทางขนส่งตำรวจท้องที่เกิดเหตุว่าอย่างไรครับ
ขอให้จัดระเบียบให้ด้วยรถหมดอายุผิดกฎหมาย
ช่วยดูให้ด้วยครับกวดขันจับกลุ่มให้ด้วย

บอกเอามาลงแจ้งเตือนภัยเตือนสติรถแท็กซี่มิเตอร์ทั่วไปที่ถูกกฎหมาย
ใครคิดไปรับผู้โดยสารแถวรังสิต
แจ้งสมาชิกให้รับทราบด้วย อ่า ค่ะ
นี่ฮะคนเจ็บนะครับคือประมาณว่า
กลุ่มที่เขาไม่ได้ต่ออายุหมดอายุแล้วแต่ยังวิ่งอยู่
พอเห็นถูกกฎหมายมารับก็ไปทำร้าย
จากนั้นก็อีกคลิปก็เป็นภาพที่สอนอนะฮะ
กลุ่มแท็กซี่ที่ถูกทำร้ายเนี่ยมาแจ้งความนะครับ
เห็นทะเบียนรถแท็กซี่ป้ายดำคันที่ก่อเหตุชัดเจน
แล้วก็ภาพของคนขับแท็กซี่ที่ถูกกฎหมายที่ถูกทำร้าย
คือความจริงเขาก็เป็นป้ายเหลืองนี่แหละแต่เขาเคยถูกต้องแต่หมดอายุแล้ว
แต่ไม่ได้ต่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่เขาก็เรียกว่าผิดกฎหมายก็เรียกป้ายดำนะครับ
กลุ่มแท็กซี่ที่เขาวิ่งถูกกฎหมายก็เลยวอนตำรวจว่า

เพราะว่าจากนี้ไปคนที่วิ่งแบบถูกกฎหมายเนี่ยคือแล้วเขาจะทำยังไง
เวลาไปจอดเจอผู้โดยสารจะจอดรับเอาไปเจอเจ้าถิ่นเจอพวกผิดกฎหมายทำร้าย
แล้วเขาจะอยู่กันอย่างไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แม่ ยิ่งช่วงเวลานี้ด้วยก็ยิ่งลำบากนะ
เดี๋ยวนี้ก็ต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะแท็กซี่นะผู้โดยสารก็ไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะซึ่งพอเราไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดมันมีภาพเหตุการณ์ณตอนเกิดเหตุด้วยนะ
นี่คุณผู้ชมดูลูกศรสีแดงเราทำไว้ให้อาจจะเห็นไกลหน่อย
ตรงนี้คือห้างสรรพสินค้าย่านรังสิตนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าทุ่มสี่สิบนาที
จริงจะเห็นว่ามีจังหวะที่รถแท็กซี่เนี่ยเขาจอดรอเป็นแถวอยู่แล้วรอรับผู้โดยสาร
มีแท็กซี่คันหนึ่งปาดมาจอดข้างหน้าเลยอีกคันหนึ่งจอดท้าย
เสร็จปุ๊บคนคันที่ปาดเนี่ยกับคันที่มาจอดซ้อนเนี่ยก็
ลงจากรถแล้วเดินไปหาแท็กซี่คันเสียหายที่เขาจอดอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ
อืมแล้วคุณผู้ชมจะเห็นจังหวะรุมกระทืบครับรุมทำร้ายกันเลยนะคะ
นี่ฮะนี่ฮะ โอ้โห นี่นี่เห็นไหมคะ ที่บอกว่าโดนทำร้ายตอนเขาอยู่ในรถก็คืออย่างนี้เลย
สองรุ่มหนึ่งอย่างนี้เลยค่ะครับจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เขาทำงานอยู่ตรงนั้นเขาเห็นเหตุการณ์
เขาเลยรีบเข้าไปช่วยแล้วก็ไปห้าม ซึ่งเราได้ไปคุยกับ นี่นี่นี่จังหวะนี้ที่เห็นเดินเข้าไปนี่คือเทศกิจที่เขาทำงานอยู่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วนะคะ
ครับ มากันประมาณสี่ห้าหกคนเลยเทศกิจมากันทั้งทีม เข้าไปช่วยห้ามนี่ค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือคนขับแท็กซี่ที่เป็นผู้เสียหายนี่เลือดอาบไปแล้วอะ อ่า
ครับ เราได้คุยกับเขาด้วยนะคะนายศักดินนท์พุ่มคชาอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะที่เห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
แต่วันเกิดเหตุประมาณสักเที่ยงคืนวันที่ สาม มกราคมเนี่ยไปเข้าคิวรับผู้โดยสารหน้าห้างย่านย่านรังสิต
จุดรับผู้โดยสารอยู่แล้วด้วยตรงจุดนี้
ก็มีรถตู้โดยสารมีแท็กซี่มาเข้าคิวรอรับอยู่นะคะ

ปรากฏว่าก่อนเกิดเหตุมีแท็กซี่สองคันจอดตัดหน้า
และพยายามจะแซงคิวเขาก็เลยบีบแตร่ใส่กัน
เท่านั้นแหละคันที่ขับตัดหน้าแซงคิวเดินมาหาเขาที่รถเลย
เขาก็เปิดกระจกลงนึกว่าจะพูดคุยโอ้โหไม่ค่ะ
ซี่ทั้งสองคันนั้นพยายามจะกระชากเขาลงมาจากรถ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเขาบอกเขาเขาตั้งตัวไม่ทันเลย
จะเอาเหล็กมาป้องกันตัวปรากฏว่าถูกแย่งเหล็กไป
คราวนี้โดนทั้งลุมตีโดนทั้งลุมกระทืบเลยอะค่ะ เราก็มาตามคิวเราอะ เราก็ล่นเขาล่นเราก็ล่นไปตั้งแต่คันตั้งแต่คันสุดท้าย
มาถึงตรงนั้นอะ เราก็ล่นมาเรื่อย เขาก็จะปาดเข้าไงทีนี้เราก็กำลังไหลอะกำลังไหล แล้วไหลแล้วอะแล้วเขามาบีบแต่แล้วก็บีบแต่กลับไง มันก็เลยกลายเป็นว่าน่าจะเป็นประเด็นตรงเนี้ย
คือไม่พอใจที่ว่าผมไม่ให้เขาเข้า

ไอ้คนแรกเนี่ยอ้วนหน่อย มันก็พูดว่า วิน
ผมบอกอ้าววินอะไรตรงนี้มันไม่มีวินเราก็มาขับมาจอดตรงนี้ประจำ
ปรากฏว่า ไอ้คนที่ลงมือก่อนเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยตามตามคลิปที่เห็นนะนะ
มาก็เขาเดินอ้อมหลังไอ้คนอ้วนมาแล้วเขาก็ใส่เลยป้าบป้าบป้าบป้าบเลย
ตอนแรกผมเข้าใจว่าคนเดียวแต่พอไปดูคลิปเนี่ย สองสามคนน่ะ
ที่ที่เขาเขาเห็นในคลิปนะแต่ผมว่าตอนนั้นคือเรามองไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
มาทั้งมือทั้งเท้าอะ เราก็เลย โอ้โหกระโชกเลือดอะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมารับผู้โดยสารแถวนี้นะคะก็เคยถูกแท็กซี่แถว
นั้นเนี่ยกระชากลูกค้าลงจากรถเลยนะแล้วพาลูกค้าไปขึ้นรถของตัวเอง
ทั้งทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วินแท็กซี่ที่ผ่านมาแท็กซี่หลายคนเขาจะรู้กันดีค่ะว่า
ตรงไหนถิ่นใครตรงไหนจอดรับได้ตรงไหนจอดไม่ได้
แต่ไอ้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเขาก็อยากจะถามเหมือนกันว่าแล้วมันใช่หรือเปล่า
อันนี้มันมาเฟียไหมแถมรถแท็กซี่ของคนก่อเหตุหนึ่งคน
ก็เป็นแท็กซี่ที่ดูเหมือนจะหมดอายุแล้วด้วยซ้ำเพราะดูจากตัวเลขแผ่นป้ายทะเบียนที่เป็นทะเบียนดำ
แต่ทำไมยังมาขับรถตระเวนรับผู้โดยสารได้อะเขาอยากจะทวงถามไปถึงตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ขนส่งทางบกนะคะว่า
จะต้องมีการจัดระเบียบหรือจัดการกับรถเหล่านี้ไหม เพราะถือถือว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจแล้วไม่เกรงกลัวกับกฎหมายเลย
ถึงแม้จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลบริเวณนั้นอยู่ก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น ตัวเขาเองเนี่ยต้องบาดเจ็บต้องรักษาตัวเสียค่าใช้จ่ายไปหลายบาท
หูฟังบลูทูธสองพันบาทกับแว่นตาสายตาของเขาก็พังเสียหายไปเหมือนกัน
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจเรียกผู้เสียหายไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเขาก็ยืนยันเลยว่าเขาอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะตัวเขาเนี่ยก็ทำมาหากินแบบสุจริตเนี่ยแว่นสายตาก็หักเมื่อสักครู่นี้หูฟังบลูทูธก็เจ๊ง
ไหนจะจมูกหักอีกต้องรักษาตัวเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะ
หาว่าเขาเนี่ยมีอาวุธแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายก่อนเรื่องนี้ก็ต้องฝากตำรวจแล้วแหละนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ถ้าเขาแจ้งความกลับได้แปลว่าน่าจะต้องเจอตัวแล้วนะเพราะต้องมาแจ้งความที่สภ ใช่ครับ